คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องดราม่าในการทวงคืนผืนป่ากันหน่อยนะฮะ

แล้วก็รวมทั้งบ้านพักของราชการด้วย
หลังมีการถูกร้องเรียนว่าไม่เหมาะสมจากชาวเชียงใหม่
จนถึงตอนนี้ชาวเชียงใหม่ยังคงออกมาร้องเรียนกันอย่างต่อเนื่องแสดงพลังปกป้องผืนป่านะครับ
ทำให้สารอุทธรภาคห้านั้นส่งตัวแทนเข้าไปคุยกันกับกลุ่มทวงคืนผืนป่า

ความคืบหน้าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรประชาชนจะสามารถทวงคืนออกมาได้หรือไม่
แล้วคนที่เขาสร้างนั้นยังคงสร้างต่อไปหรือเปล่า
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพนะครับวันนี้

ค่ะ สวัสดีครับ คุณกอล์ฟครับ คุณมิ้นครับ
ถึงแม้ว่ากองทัพบกและกองทัพภาคสาม
เจ้าของพื้นที่ จะตรวจสอบแล้วว่าโครงการนี้ทุกอย่าง
ดำเนินไปด้วยความถูกต้อง

เพราะว่าใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
แต่ว่าคนเชียงใหม่กลุ่มหนึ่ง

ถามหาความถูกต้องกันต่อเนื่อง

เขานัดหมายกันไปพบที่ค่ายกาวิระ
แต่ว่ารายงานล่าสุดที่เข้ามา
มีการเลื่อนกันไปอีกแล้วครับ
เลื่อนเพราะว่าตัวแทนฝ่ายศาล ติดภารกิจ
ดูข้อความที่เขา เชิญชวนกันสิครับ
นี่ ถึงเวลาที่คนเชียงใหม่ต้องแสดงพลัง

ทนกระแสสังคมไม่ไหวตัวแทนศาลอุทธรภาคห้า
ขอเจรจากับตัวแทนภาคประชาชนชาวเชียงใหม่
อันนี้จะเห็นว่าทางศาลเองก็มีความรู้สึกว่า
ดีที่สุดคือต้องเจรจา
ทำความเข้าใจกับคนเชียงใหม่

มีโปสเตอร์หนึ่งที่แพร่หลายกันมาก
เขาเขียนว่าขอคืนพื้นที่ป่า

แล้วก็มีลูกมีรูปลูกตา
แล้วมีน้ำตาไหล ออกมาเป็นสายเลือด

ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย
ต้องตามดูว่าถึงแม้จะอนุญาตให้สร้างต่อ
แต่ว่าผลของการเจรจาทำความเข้าใจกับภาคประชาชนจะว่ายังไง
มีภาพหนึ่งที่เขาอีกเพจหนึ่งเขาบอกว่า
แล้วใครบ้างที่จะย้ายไปอยู่ในบ้านโครงการนี้
เขาก็ทำข้อความออกมาว่า
ในโครงการนี้ จะมีที่หลักหลักหนึ่ง
บ้านพักประธานศาลอุทธรภาคห้า
บ้านพักรองประธานศาลอุทธรภาคห้า
บ้านพักประธานแผนกคดีเยาวชน
บ้านพักประธานแผนกคดีผู้บริโภค
แล้วลำดับห้านี่เขาใช้ตัวแดงแล้วมีลูกศรชี้ท่านเห็นในจอไหมครับ
บ้านพักประธานแผนกคดีสิ่งแวดล้อมครับ
บ้านพักประธานแผนกคดีสิ่งแวดล้อม
แล้วก็เจ็ดบ้านพักประธานแผนกคดีเลือกตั้ง
บ้านพักอธิบดีผู้พิพากษาแรงงานภาคห้า
และเก้าบ้านพักผู้พิพากษาหัวหน้าศาลสองหน่วย
ทีนี้ถ้าจะย้อนกลับไปดูที่ไปที่มาของโครงการนี้
ที่ไปที่มาของโครงการนี้

บ้านพักสารตุลาการตั้งอยู่บริเวณเชิงดอยสุเทพ
ด้านหลังสนามกีฬา เจ็ดร้อยปี

รวมกัน หนึ่งพันกับสิบเจ็ดล้านมีบ้านพักและแฟลต หกร้อยหกสิบห้าล้าน
บ้านของท่านผู้พิพากษากับอาคารศาลที่กำลังเป็นประเด็นเนี่ย

อยู่สี่โครงการ สี่โครงการนะครับ
แล้วก็มีการจัดซื้อจัดจ้างในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพัน
ราคากลางเนี่ย โครงการรวมเนี่ย เก้าร้อยกว่าล้านตัวเลขกลมๆ
เฉพาะบ้านพักกับแฟลตราคารวมกัน
หกร้อยหกสิบห้า ล้าน
เป็นบ้านพักระดับประธานศาล เก้าหลัง
ผู้พิพากษากับผู้อำนวยการ สามสิบเก้า หลัง
แฟลตของข้าราชการตุลาการกับข้าราชการรวมหนึ่งร้อยสิบหกยูนิต
อาคารศาลอุทธรภาคห้าและสำนักงานอธิบดี ผู้พิพากษาภาคห้า
โครงการแรกสุดคือการสร้างบ้านพักระดับบิ๊กของศาลและแฟลตตุลาการ
ประมาณสามร้อยสี่สิบสามล้าน
โครงการที่สอง สร้างบ้านพักผู้พิพากษาและแฟลตศาลงบประมาณสามร้อยกว่าล้าน อันนี้ก็มีบ้านพักผู้พิพากษาสามสิบแปดหลังอะไรต่ออะไร
โครงการที่สาม สร้างอาคารที่ทำการศาลอุทธรภาคห้างบประมาณประมาณสามร้อยล้าน
วงเงินสามร้อยล้านโดยประมาณและโครงการที่สี่ ใหม่สุดที่เกิดขึ้น
ในปีห้าเก้าเนี่ย คือสร้างอาคารที่ทำการสำนักงานอธิบดีผู้
พิพากษาภาคห้า วงเงินหกสิบเอ็ด ล้านบาทหกสิบเอ็ดล้านเก้าแสน บาท นี่คือ โครง
การโดยย่อ ทีนี้ เรื่องนี้จะจบยังไงมันไปทางอื่นไม่ได้
หรอกครับต้องเดินหน้าต่อเพราะว่ามีการยืนยันแล้วว่าไม่

แต่เรื่องที่เกิดขึ้นนี้สอนอะไรให้อะไรและสังคมได้อะไร

ใครคิดจะทำถึงแม้ว่าถูกต้องตาม
กฎหมาย แต่ว่าไปทำอย่างนี้ ผมว่าสังคมไม่ยอมอะครับ สังคมไม่ยอม ใครคิดย่ามใจว่าดูตามกฎหมายแล้วอยู่นอกเขตอุทยานนอกเขตป่า อยู่นอกเขตอุทยาน ทำได้ไม่มีปัญหา แต่ให้คำนึงถึงความรู้สึก
ประชาชนบ้างโดยเฉพาะ ประชาชนจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเขาอ่อนไหวมากกับเรื่องพวกนี้
จำได้ไหมครับโครงการที่จะทำกระเช้าขึ้นดอยสุเทพเนี่ย
สู้กันมายี่สิบสามสิบปีแล้วจนเดี๋ยวนี้ยังทำไม่ได้
ถึงแม้ฝ่ายที่ก่อสร้างเขาบอกว่าไม่ได้ตัดต้นไม้มากมาย
แค่ตัด ลานตัดต้นไม้จริงๆเนี่ยเขาบอกจำนวนต้นได้ก็ไม่กี่ต้น
มีการรานกิ่งอีกก็ไม่ไม่มาก
ไม่ได้มีทัศนียภาพอุจาดเหมือนที่ห่วงกัน
แต่ว่าสุดท้ายยังทำไม่ได้จนเดี๋ยวนี้
ไอ้ที่ว่าจะส่งเสริมให้คนขึ้นไปบนดอยสุเทพ
ง่ายเพราะว่าในหน้าเทศกาลดอยสุเทพตอนนี้
รถติดขึ้นก็ไม่ได้ลงก็ไม่ได้
แต่ว่าโครงการนี้ทำไม่ได้เพราะชาวเชียงใหม่เขาไม่ยอม
เชียงใหม่เรื่องพวกนี้เขามัดรวมกันแน่นมาก
ฉะนั้นเอาล่ะโครงการนี้ไม่มีทางอื่นผ่านพ้นไป
แต่ว่าสิ่งที่จะต้องทำก็อย่างที่ว่าโครงการแบบนี้ ต้องไม่มีอีกเป็นเด็ดขาด

คนในแวดวงตุลาการเนี่ยท่านต้องเข้าใจนะครับว่า
สิ่งที่เชิดชูค้ำยัน
ที่คนไทยมีต่อบุคลากรในแวดวงตุลาการมาตลอดเนี่ย
ก็คือความศรัทธาครับ
ศรัทธาว่าท่านต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ถ้าไม่รักษาความศรัทธาไว้
ในที่สุดจะถูกเผาไหม้ไปด้วยมือของท่านเอง
แล้วสังคม สังคมของกระบวนการตุลาการก็จะมีปัญหาในสายตาประชาชน
เอาละครับวันนี้ก็ ขีดเส้นใต้เรื่องนี้คอยดูต่อว่า
หลังการอธิบายกันแล้วเนี่ย
ชุมชนคนเชียงใหม่เขาจะเข้าใจเรื่องนี้ขึ้นมามากน้อยแค่ไหน
วันนี้ก็แค่นี้ครับคุณก๊อฟครับคุณมิ้นครับ ค่ะ
ขอบคุณคุณสุภาพนะฮะยังไงเราก็ต้องตามติดกันต่อเรื่องนี้จะให้เงียบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า
ผืนป่าที่โหวไปนี่เยอะเหลือเกินนะ
ใช่ค่ะพื้นที่กว้างไม่ใช่น้อยเลย